ไปดูเหตุระทึกนะคะที่เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นโรงงานนะคะผลิตฉนวนระเบิดสรรพวุฒินะคะ
ซึ่งก็ปรากฏว่าพนักงานเนี่ยยังนั่งทานข้าวเที่ยงกันอยู่นะคะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นค่ะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่บันทึกไว้หน่อยค่ะ
ไปเร็วตะลุบไม่ใช่แล้ว แม่งขึ้นใหญ่เลย มา
ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยโรงงานระเบิดคลังแสงระเบิด

คือตรงจุดที่เกิดระเบิดขึ้น
กองโรงงานวัตถุระเบิดศูนย์อุตสาหกรรมสรรพวุธ
กรมสรรพวุฒิทหารบกนะคะที่พระนครศรีอยุธยา
ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ต้องบอกว่ามีการระดมรถดับเพลิงจากหลายพื้นที่เลยค่ะ
หลายคันช่วยดับเพลิงข้างในนะคะซึ่งไฟลุกไหม้อยู่
ก็ต้องลำเลียงสายดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำแบบระมัดระวังด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะดูดูควันไฟนะคะ
แล้วก็จะเห็นแรงปะทุของดินมันผุดขึ้นมา
เหมือนกับคล้ายกับภูเขาไฟเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องกันให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือคนภายนอกไม่ให้เข้าไป
เพราะว่าตรงจุดนี้เป็นเขตทหารด้วยก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
นี่คือเนี่ยเห็นไหมคะภาพเหตุการณ์นี้คือตอนประมาณสิบเอ็ดโมงเช้า

ดูลักษณะของควันสิคะเนี่ยค่ะ
แล้วเราก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่อยู่ข้างใน
ซึ่งเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตอนนั้นกำลังจะพักกินข้าว
แล้วจู่เสียงระเบิดก็ดังขึ้นหลายครั้งเลย

หลังจากนั้นก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา
เธอรีบสตาร์ทรถออกมาด้วยความตกใจ
แต่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ

เอางี้ละกันต้องออกมาให้ไกลจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเขาก็ใช้เวลาดับเพลิงประมาณสี่สิบนาที
ก็ควบคุมเพลิงได้แล้วเราก็ได้คุย
กับผู้อำนวยการกองโรงงานวัตถุระเบิดค่ะ

อธิบายแบบนี้ว่าตรงที่เกิดเพลิงไหม้
ตรงนั้นเป็นอาคารเก่าแล้วเขาจะปรับปรุงใหม่
ผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็ให้ทางกองโรงงาน
เคลื่อนย้ายเอาสิ่งของต่างสารเคมีต่าง
ใช้ในการทำระเบิดเอาออกไป
ก็เคลื่อนย้ายมาไว้กลางแจ้งตั้งแต่ตอนเช้า
แต่วันนี้อากาศมันร้อนค่ะอากาศมันอบอ้าว
เพราะฉะนั้นสารเคมีมันก็ทำปฏิกิริยากับอากาศ
แล้วลุกไหม้แล้วก็เกิดระเบิดขึ้น

เนี่ยค่ะประกอบกับตรงจุดนั้นเนี่ย
มันเป็นที่โล่งกว้างเป็นสนามย่า

อันตรายจริงมันควรจะเกิดขึ้นนะคะ
นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงได้ค่ะ